พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ
หนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมา เราได้ผ่านความท้าทาย
ที่หากไม่นับช่วงเวลาศึกสงคราม
นี่ถือเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ชาติไทย
เป็นวิกฤตการณ์ที่ไม่มีใครในประเทศไม่ได้รับผลกระทบ
และเช่นเดียวกัน ก็ไม่มีประเทศไหนในโลก

ที่ผ่านมา เป็นความหนักใจที่สุดในชีวิตของผมเองด้วย
ที่จำเป็นต้องตัดสินใจเลือกระหว่างปกป้องชีวิตคน
กับปกป้องการทำมาหากิน
เป็นสองทางเลือกที่ไม่สามารถจะแยกขาดออกจากกันได้
เมื่อเราเลือกที่จะปกป้องชีวิตประชาชน
เรากลับต้องทำให้ชีวิตเหล่านั้นพบเจอ
กับความยากลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีวิต

หรือหากเราเลือกที่จะปกป้องการทำมาหากิน
ตามปกติของประชาชน เราก็คงต้องเจอกับการสูญเสียชีวิต
ที่อาจจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อน
เพื่อนบ้าน หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเสาหลัก
ที่หาเลี้ยงครอบครัวเรา
การที่ต้องเจอกับทางเลือกแบบนี้
ทำให้เราต้องตัดสินใจ อย่างรวดเร็วช้าไม่ได้
และเราทำแบบรอดูสถานการณ์ก่อนก็ไม่ได้อีกนะครับ
ดังนั้นตั้งแต่แรกเริ่ม ที่เราต้องเผชิญหน้ากับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ผมเลือกที่จะไม่ยอมให้มันมาพราก
เอาชีวิตของพี่น้องคนไทยไปเหมือนอย่างที่เกิดขึ้น หลายๆประเทศทั่วโลก
ทางด้านสาธารณสุขที่ยอดเยี่ยมของเรา

ด้วยการใช้มาตรการที่เข้มงวดต่างๆ
พร้อมกับขอความร่วมมือจากประชาชนคนไทย
ด้วยความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนในสังคม
วันนี้ประเทศไทย เป็นหนึ่งในประเทศ ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก
ในการปกป้องรักษาชีวิตของประชาชน
ทั้งนี้ก็ด้วยความเสียสละอย่างมหาศาล
อดทนเจอกับความยากลำบากในการทำมาหากิน
สูญเสียรายได้ สูญเสียเงินเก็บ ธุรกิจพัง
สิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่พวกเราแลกไปเพื่อรักษาชีวิตของพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนของเราเอาไว้
ให้พวกเขายังคงอยู่กับเราในวันนี้
วันนี้ความเสี่ยง ในเรื่องของการสูญเสียชีวิตที่จะเกิดจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในประเทศไทย กำลังค่อยๆลดลง
ถึงแม้ว่าความเสี่ยงนั้นจะยังมีอยู่
และเรายังต้องระวัง
รักษาความสามารถของระบบสาธารณสุข
โรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ของเราอยู่ก็ตาม
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้องค่อยๆเตรียมตัว
กล้าที่จะเผชิญหน้ากับโควิด สิบเก้า
โดยมีความพร้อมเรื่องยารักษา และวัคซีนป้องกันมากขึ้นเรื่อยๆ
ต่อไปอีกไม่นานเราก็จะต้องเรียนรู้
ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับมันเหมือนกับโรคภัยอื่น

วันนี้ผมอยากประกาศหนึ่งก้าวเล็กๆ

ที่เรากำลังจะเดินหน้าบนเส้นทาง
ที่จะช่วยพี่น้องประชาชนสามารถ กลับมาทำมาหาเลี้ยงตัวเองกันได้อีกครั้ง
ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา
ประเทศที่เป็นนักท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทย
ต่างค่อยๆเริ่มอนุญาต ให้ประชาชนของเขาเดินทางได้โดยไม่มีเงื่อนไขที่ยุ่งยากมากมาย
อย่างเช่นอังกฤษ ตอนนี้เพิ่งจะอนุญาตให้ประชาชน เดินทางมาประเทศไทยได้โดยไม่ยุ่งยาก
อย่างสิงคโปร์และออสเตรเลีย ก็เพิ่งเริ่มผ่อนคลายเงื่อนไข ในการเดินทางไปต่างประเทศของประชาชน
ความคืบหน้าที่เกิดขึ้นแบบนี้เราเอง
แม้ยังต้องระมัดระวังแต่ก็ต้องเดินหน้าให้ไว
เพื่อไม่ให้เสียโอกาสที่อย่างน้อยเราจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวมาได้บ้าง
ในช่วงเทศกาลเดินทางท่องเที่ยว วันหยุดสิ้นปีในสามเดือนข้างหน้านี้
เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการทำมาหากิน ของประชาชนนับล้านล้านคน
ในภาคการท่องเที่ยว การเดินทาง และภาคธุรกิจพักผ่อนหย่อนใจและบันเทิง
รวมถึงภาคธุรกิจอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้อง
เพราะฉะนั้น วันนี้ผมได้สั่งการ
เร่งให้สบคและกระทรวงสาธารณสุข
ได้ร่วมกันพิจารณาภายในสัปดาห์นี้
โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป
ประเทศไทยจะเริ่มเปิดรับ การเดินทางเข้าประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัว
สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว และเดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศ
โดยมาจากประเทศที่เรากำหนดว่าเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำ
เราจะขอเพียงแค่เมื่อเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย
ทุกคนต้องแสดงตัวว่า ปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า
โดยต้องมีหลักฐานผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
และจะมีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า อีกครั้ง เมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทย
หลังจากนั้น จึงสามารถเดินทางไปพื้นที่ต่างๆได้อย่างอิสระ
เช่นเดียวกับคนไทยปกติทั่วไปสามารถทำได้
ในเบื้องต้น เราเริ่มกำหนดรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำ
ที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้ โดยไม่ต้องกักตัว
ไว้ที่อย่างน้อย สิบ ประเทศ ซึ่งจะรวมประเทศอย่างเช่น
อังกฤษ สิงคโปร์ เยอรมนี จีน และอเมริกา
โดยเราตั้งเป้าว่าจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอีก
ภายในวันที่หนึ่งธันวาคมและหลังจากนั้น ภายในวันที่หนึ่งมกราคม
เราจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอย่างกว้างขวาง
ส่วนผู้ที่มาจากประเทศที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำ
เรายังคงให้การต้อนรับเข้าประเทศไทย แต่ยังจำเป็นต้องมีการกักตัว
ตามเงื่อนไขและข้อกำหนด พร้อมกันนี้ภายในวันที่หนึ่งธันวาคม
เราจะเริ่มพิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้
และจะพิจารณาอนุญาตให้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และสถานบันเทิงเปิดให้บริการได้
ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขที่เหมาะสม
เพื่อสนับสนุนและกระตุ้นภาคการท่องเที่ยว การพักผ่อนและบันเทิง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เรากำลังจะเข้าสู่เทศกาลเฉลิมฉลอง

ผมรู้ว่าการตัดสินใจแบบนี้มีความเสี่ยงที่เกือบจะแน่นอนเลยว่า
เมื่อเราเริ่มต้นการผ่อนคลายต่างๆ
อาจจะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นการชั่วคราว
ซึ่งเราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
และประเมินดูว่าเราจะรับมือ กับสถานการณ์นั้นอย่างไร

ในช่วงเวลาทอง ของการทำมาหากินไปอีกเป็นปีที่สองติดต่อกัน
ผมคิดว่า ประชาชนคงรับมือไม่ไหวอีกต่อไป

ถ้าเราเห็นว่าในสองสามเดือนหรือสี่เดือนข้างหน้า
มีสายพันธุ์ใหม่ ที่อันตรายมากๆขึ้นอีก
แน่นอนว่าเราก็ต้องจัดมาตรการที่เหมาะสม
และพอเหมาะพอดี มาจัดการคุมสถานการณ์เอาไว้ให้ได้
เมื่อเรารู้ว่าไวรัสนี้ได้ทำให้ทั่วทั้งโลกต้องตกใจมา
แล้วหลายรอบ ดังนั้น เราต้องพร้อมรับมือหากมันจะเกิดขึ้น
อีก เมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ผมได้ตั้งเป้า
ที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัว
ให้ได้ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน พร้อมกับเร่งเครื่องการ
ฉีดวัคซีนให้กับประชาชน วันนี้ ผมก็ใช้โอกาสนี้ชื่นชม
ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ของเจ้าหน้าที่ และบุคลากรสาธารณสุข
ทุกท่าน เจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติการ ส่วนการอื่นๆ
รวมถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน สำหรับความร่วมมือ
ของทุกท่าน ที่ตอบสนองต่อคำร้องขอของผม เมื่อเดือน
มิถุนายน หลังจากที่เราตั้งเป้า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก
ได้มีความพยายามก็อย่างเต็มที่ ทำทุกวิถีทางเพื่อ
จะจัดหาวัคซีน มาให้ได้เพิ่มมากขึ้น และแย่งชิงกับ
ประเทศอื่นเพื่อให้เราได้รับการส่งมอบวัคซีนเข้า
มา ซึ่งทั้งหมดนี้ เราประสบความสำเร็จอย่างมาก การ
รับส่งมอบวัคซีนของประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างก้าว
กระโดดถึงสามเท่าในทันที จากที่เดือนพฤษภาคม
เราได้รับส่งมอบวัคซีน สี่ ล้านโดส กลายเป็นว่า
เราได้รับส่งมอบวัคซีนถึง สิบสอง ล้านโดสในเดือนกรกฎาคม
และได้รับส่งมอบวัคซีนอีกถึงเกือบ สิบสี่ ล้านโดสในเดือนสิงหาคม
และวันนี้ เราจะได้รับส่งมอบวัคซีนเข้าประเทศไทย
ถึงมากกว่า ยี่สิบ ล้านโดสต่อเดือน ไปจนถึงสิ้นปี
รวมเป็นวัคซีนจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านโดส
เกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้เป็นอย่างมาก

เพื่อที่จะสนับสนุนเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
เจ้าหน้าที่ และบุคลากรสาธารณสุข
ก็ได้ทำงานกันอย่างไม่มีเหน็ดเหนื่อย

รวมทั้งพี่น้องประชาชน ต่างก็ให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่
ในการลงทะเบียน รับการฉีดวัคซีน
ถึงแม้ว่าจะมีความไม่สะดวกสบาย ในเรื่องของการนัดหมายบ้างก็ตาม

จากเดิมที่เราฉีดวัคซีนได้อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น โดสต่อวัน

แต่หลังจากการตั้งเป้า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเพียงหนึ่งเดือน
จำนวนการฉีดวัคซีนต่อวันของประเทศไทยพุ่งขึ้นทันที

จนถึงขั้นที่ประเทศไทย ติดอันดับหนึ่งในสิบประเทศ
ที่ฉีดวัคซีนได้เร็วที่สุดในโลก
ปัจจุบัน เฉลี่ยแล้วเราฉีดวัคซีน ได้มากกว่า เจ็ดแสน โดสต่อวัน และในบางวัน
มากเกินกว่า หนึ่ง ล้านโดสก็มี ภายหลังการตั้งเป้า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เปิดประเทศโดยไม่ต้องกักตัว เมื่อกลางเดือนมิถุนายนเพียงไม่นานทั้งโลกต้องเจอกับการแพร่ระบาดที่รุนแรงของสายพันธุ์เดลต้า
ที่ทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงมากทั้งโลก
ในช่วงเดือนสิงหาคมเช่นเดียวกับในประเทศไทย
ตอนนั้นหลายคนคงทำใจแล้วว่า เราไม่น่าจะสามารถเปิดประเทศ
โดยไม่ต้องกักตัวได้ภายในปีนี้
ตอนนี้แม้ว่าสถานการณ์ในหลายๆประเทศยังคงต่อสู้กับสายพันธุ์เดลต้าอยู่
แต่การที่เรากำลังจะสามารถเริ่มเปิดให้เข้าประเทศไทยได้
โดยไม่ต้องกักตัว ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป
การที่เราทำแบบนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จ
ของการที่คนไทยร่วมมือกัน ทำงานด้วยความมุ่งมั่นและเป็นหนึ่งเดียว
ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าที่สาธารณสุข หน่วยงาน องค์กรต่างๆ
ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงความร่วมมือกันของประชาชนคนไทยทุกคน
ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ ประเทศไทยได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่
เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนสามารถภูมิใจได้ กับการมีส่วนร่วมที่ทำให้ความสำเร็จนี้เกิดขึ้น
และเกิดขึ้นถูกเวลา เพราะเป็นช่วงเวลาพร้อมๆกับที่ประเทศอื่น
เริ่มผ่อนคลายเงื่อนไขและข้อจำกัด ในการเดินทางของประชาชนของเขาด้วยเหมือนกัน
นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ที่เราจะเริ่มเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว
ให้เข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัว